คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีวัยรุ่นนะคะ
เขาก็ล้อมวงนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ดี
มีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมาถามเขาว่าใครแทงพี่กู
วัยรุ่นคนนี้ก็ตอบกลับไปว่าผมไม่รู้
กลุ่มวัยรุ่นที่มาถามเนี่ยโอ้โหไปพาพวกมาแล้วก็มาทำร้าย
กลุ่มน้องเขามีกันหลายคนนะคะวิ่งหนีไปได้ทันบางส่วน
แล้วมีน้องอยู่คนนึงหนีไม่ทันก็เลยโดนรุมทำร้าย
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
คือน้องโดนรุมทำร้ายจนนิ่งไปเลยอะค่ะนี่นะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินมาอยู่นะคะอย่างน้องเขาบอกว่าน้องเขานั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับเพื่อน
ใครแทงพี่กูอย่างเงี้ยอืม
ผมไม่รู้เนี่ยมีคนเห็นไหมคะ

อ่าวิ่งไปจนสุดภาพเลยครับตัวคนเจ็บนี่มาทีหลัง
วิ่งมาทีหลังแล้วหนีไม่ทันนี่ไง เลยโดนรุมแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ล้ม
กลางถนนแบบนี้ค่ะแล้วนิ่งไปเลยนะขอเรียกว่าเป็นในเอนามสมมุตินะคะ
คนเจ็บนะคะอายุเพิ่งสิบเจ็ด นิ่งไปเลยนี่ค่ะ ครับ โอ้แล้วยังทำร้ายเขาซ้ำอีกอะ
ไม่หยุดจนเขานิ่งก็ยังไม่หยุดไปรุมเขา มีคนขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาก็ไม่หยุดนะฮะ
ไม่สนใจเลยค่ะไม่สนใจเลยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบค่ะ
แล้วหลายคนมากนะไปรุมเขานะ โอ้โห นี่เข้าใบหน้าเข้าศีรษะด้วยนะฮะ
แม่คนเจ็บเอารูปนี้นะคะไปโพสต์เอาไว้เพื่อจะตามหากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ไปทำร้ายลูกชายแม่นะคะ
อืมบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะยี่สิบเอ็ดมกราคมประมาณสี่ทุ่ม
แถวแถวสนามเด็กเล่น ที่โพสต์เอาไว้เนี่ยแม่บอกว่าลูกแม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือกับเพื่อนอยู่
อยู่ดีมีคนมาถามว่าใครแทงพี่กูลูกชายตอบว่าไม่มีผมไม่รู้โอ้โหยกพวกมาเลยครับ
แม่แจ้งความไว้แล้วที่สพดอนหัวล่อแม่ก็เลยโพสต์ภาพแล้วก็โพสต์ข้อความนี้
เพราะแม่บอกว่าใครมีข้อมูลมีเบาะแสช่วยแจ้งเพิ่มหน่อยจะได้จับกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คือน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะอย่างที่บอกขอใช้เป็นนามสมมุติเพราะว่ายังเป็นเยาวชน
ชื่อว่าในเอสภาพนี่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้หน้าเนี่ยฟกช้ำไปทั้งหน้า
ตาขวาปูดบวมเลยนะคะฟันหน้าหักไปสองซี่
โทรศัพท์มือถือราคาประมาณห้าพันกว่าบาทก็ถูกกระทืบจนพังเสียหายอะค่ะ
วันนี้เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป บริเวณสนามเด็กเล่นแฟมิลี่แลนด์ค่ะ
ตำบลนาป่านะคะแล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มสิบสามนาที ยี่สิบเอ็ดมกราคม
เริ่มแรกเนี่ยค่ะในเอคนเจ็บก็นั่งเล่นอยู่ที่สนามกีฬากับเพื่อนอีกสามคน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดจะค่อนข้างมืดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
วัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วเข้าไปคุย ไปคุยแป๊บหนึ่งออกไป
สักพักกลับมาใหม่พร้อมพวกแล้วมันก็เป็นไปตามคลิปนี้ค่ะ
ที่ให้คุณผู้ชมดูไปคือเพื่อนของในเอสามคนวิ่งไปก่อน
ออกจากสนามเด็กเล่นไปก่อนแล้วก็สุดภาพกล้องวงจรปิดแล้วเขาก็หนีไปทัน
แต่ในเอเนี่ยหนีไม่ทันวิ่งมาทีหลังเขา
ก็เลยโดนรุมทำร้ายนะคะนี่นะคะวันนี้เนี่ย
ทางครอบครัวของในเอคนเจ็บเนี่ยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แม่คือยืนร้องไห้เลยนะคะแม่เห็นภาพคือทำใจไม่ได้ยืนร้องไห้คนเดียวแบบนี้
คุณแม่ก็คือนางสุพินสุขประกอบอายุสี่สิบนะคะ แม่บอกเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันทำใจไม่ได้จริงๆอะ
เพราะว่าจังหวะแรกก่อนที่ลูกแม่จะล้มแล้วก็โดนรุมกระทืบเนี่ยนะคะ
จะเห็นภาพว่าเหมือนกับโดนขัดขาก่อนครับแล้วลูกแม่ก็ล้มไป
แล้วก็โดนรุมอย่างที่เห็นแม่บอกมันสะเทือนใจอะเห็นแบบนี้แม่ทำใจไม่ได้
คิดเลยว่าลูกแม่จะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
ขาแล้วมันเตะไม่ยั้งอะ มันใจสลายนะแม่เลี้ยงลูกมาอย่างดีอะ
ตีไม่กี่ครั้งแล้วไม่เคยลงไม้ลงมืออะไรรุนแรง
แต่นี่เขาเป็นใครอะทำไมต้องมาทำขนาดนี้
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะ
วันนี้อาการดีขึ้นนะคะแต่หน้าก็ยังเขียวช้ำอยู่
ตาข้างขวายังอักเสบยังบวมอยู่
ร่างกายก็ส่วนอื่นก็ปกติดีขึ้นมากแล้ว
ในเอบอกว่าบอกตรงเลยว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยจริง
ตอนนั้นแค่นั่งเล่นเกมทางเล่นทางโทรศัพท์มือถือนั่งเล่นกับเพื่อน
รวมแล้วสี่คนแล้วอยู่ดีก็เกิดเหตุแบบนี้เลยเดี๋ยวฟังน้องดูค่ะ

จะทำ แล้วทีนี้เขาก็ออกไปแล้ว
สิบกว่าคนครับทำยังไงบ้างแต่ละคนทั้งเตะทั้งต่อย
นานไหมตอนนั้นที่ต่อยเตะเราเนี่ย นานอยู่ครับ
ก็บอกว่าไม่มีใครจะทำพี่หรอก
เขาก็ไม่ฟังเขาเขาบอกว่าจะแทงพี่กูเหรอ
แล้วเขาก็ใส่อีกครับ

ก็บอกเหมือนกันว่าก็นั่งเล่นเกมกันอยู่ดี
อยู่ดีอีกกลุ่มมาหาเรื่องนะคะ
ยังโชคดีที่ทางเพื่อนที่หนีทัน

อ่าไม่งั้นก็ต้องโดนแบบนี้ไปด้วยอะค่ะ

มีอาวุธอะไรไหมครับ?

แต่เห็นคือแค่ต่อยหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ว่าเป็นสิบคน

จำหน้าได้ใช่ไหม บางคนครับ
คุณผู้ชมคะในคลิปอะนะคะก็จะเห็นว่ามีคนพยายามจะไปช่วย

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยด้วยเธอก็บอกว่าวันเกิดเหตุกำลังจะปิดร้านพอดี
เห็นไหมคะจะมีผู้หญิงเหมือนกับเขาจะเดินเข้าไปแต่เขาก็ไม่กล้า
ด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยฝั่งนั้นก็วัยรุ่นผู้ชายตั้งหลายคนนะคะ
พยายามจะไปห้าม เธอก็พยายามชี้มือบอก
ใช่ค่ะเธอบอกว่าเห็นว่าเด็กที่ถูกกระทืบเนี่ยน่าสงสารมาก
พยายามจะบอกว่าหยุดเธอหยุดเถอะเธอบอกพูดเท่าไหร่ไม่มีใครหยุดจริงนะ
ไม่อยู่จริงจริงฮะ แล้วก็มีลูกค้าผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าร้าน
พยายามจะไปช่วยเหมือนกัน ก็ไม่หยุด ไม่ยอมหยุดนี่ค่ะ ใช่ โอ้โห
แล้วตัวเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงบอกว่าอ๋อเด็กที่โดนทำร้ายเนี่ยเคยมาซื้อของที่ร้านด้วยนะ ครับ
นี่นะคะส่วนเด็กกลุ่มที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
ตัวผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นแถวนี้
อาจจะเป็นคนต่างถิ่นไม่น่าจะอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้
ล่าสุดนะคะตำรวจสพดอนหัวล่อกำลังติดตามกลุ่มที่มารุมทำร้ายเนี่ยค่ะ
ก็จะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครน่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าทำไมต้องมาก่อเหตุนี้นะคะ
ถ้าตามเจอนี่อยากจะฟังจริงว่ามันมีเหตุผลอะไร
หรือว่าโกรธแค้นอะไรแบบไหนที่ว่าพี่ถูกแทงแล้วมาไล่ตาม
คือไม่สนใจกระทืบเขาแทบตายอย่างนี้ใช่ไหม